ส่วนผู้ต้องหาที่โดนจับไปคุณผู้ชมตอนนี้มีสามคน ค่ะ
พ่อลูกสองพ่อลูกโดนจับที่ยาลา
กับปียบุตรที่บอกว่าเป็นตัวกลางถูกจับที่กรุงเทพมหานคร
ตำรวจเตรียมจะออกหมายจับเพิ่มอีกสามนะคุณผู้ชม
แต่ไปดูสามคนแรกก่อนที่สนยานาวาครับนักข่าวนี่ก็รอเกาะติดอยู่เลย
ผู้ต้องหานี้ประกอบด้วยหนึ่งคือนายสุวรรณหงษ์พรามคณาจารย์อายุสี่สิบห้าปี
และนายอัครวิทย์ใจทองอายุยี่สิบสองปี
สองคนนี้เป็นพ่อแล้วก็ลูกเลี้ยงกันครับ
คู่นี้ถูกจับที่ยาลาส่วนปิยบุตรเพียรพิทักษ์อายุสามสิบปีถูกจับที่กรุงเทพ
ตำรวจก็เปิดเผยว่าช่วงเช้าเนี่ยมีญาติมาเยี่ยมปิยบุตรนะ
แล้วก็เอาอาหารเอาเสื้อผ้ามาให้คุยกับปิยบุตรอยู่สักสิบนาที
ญาติเนี่ยได้สอบถามเงื่อนไขการประกันตัว
เงื่อนไขการขอติดกำไล อี เอ็ม และก็วงเงินประกันครับ
ตำรวจก็แนะนำกับญาติไปว่าเดี๋ยวให้สอบถามศาลแล้วกันหลังฝากขัง
จนกระทั่งสิบเอ็ดโมงปียบุตรถูกตำรวจคุมตัวไปสอบสวนครับ

ทุกคนเนี่ยก็นี่ครับคุณผู้ชมตอนตำรวจคุมตัวมาก็ก้มหน้าก้มตานะ
เดินผ่าน กองทัพสื่อมวลชนไป ไม่ได้ตอบอะไร ครับ
ด้านผู้กำกับการสนยานาวาครับพันตำรวจเอกกันตพลก็บอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามคน ให้การกันคนละทิศคนละทางนะ
อย่างคู่พ่อลูกเนี่ยคุณผู้ชมปฏิเสธทุกข้อหาเลย
เป็นไปได้ว่าอาจเพื่อเตรียมสู้คดีครับ
ส่วนปียบุตรที่โดนจับที่กรุงเทพแล้วบอกว่าเป็นตัวกลางเนี่ย
รับสารภาพว่าขายปืนให้ผู้ก่อเหตุจริง

เพราะมีการรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีมีอะไรบ้างล่ะ

แล้วก็แชทข้อความต่างๆระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
ตลอดจนคำให้การของผู้ต้องหา
ที่มีเส้นทางพฤติกรรมความผิดที่มันเชื่อมไปถึงกัน
ชุดสืบตำรวจนครบาลเนี่ยคุณผู้ชมไปพบข้อมูลของคู่พ่อลูกนะ
ที่ตำรวจเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะขยายต่อ
เพราะว่าพบว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีการซื้อขายดัดแปลงปืน
อันนี้เฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยกระบอก โอ้โห

แสดงว่าเข้าสู่ตลาดวันละร้อยกระบอก

วัยสิบสี่ปีเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุด
พนักงานสอบสวนออกหมายจับเพิ่มอีกสามราย
รายใหม่ที่จะโดนออกไม้จับเป็นชายสองเป็นหญิงหนึ่ง
แต่ตำรวจยังไม่เปิดเผยว่าเป็นความผิดส่วนใด ช่วงสายวันนี้
คุณผู้ชมช่วงสายวันนี้เจ็ดตุลาคม

เตรียมจะคุมตัวสามผู้ต้องหาล็อตแรก

เพื่อประกันตัวเป็นหลักทรัพย์มูลค่า หนึ่งแสนบาทไว้แล้ว
คือคุณผู้ชมครับมาฟังฝั่งของนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทยบ้าง
คุณถิติธรบุภารมณีคือท่านพูดถึงคำสั่งของมธหนึ่ง
มันมีข้อหนึ่งใช่ไหมดอมที่บอกว่านะครับให้หยุดการอนุญาตการสั่งปืนนำเข้า
คราวนี้ ผู้ค้าปืนที่เขาทำธุรกิจถูกกฎหมายเขาขายปืน
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าประมาณว่าเกาถูกที่คันหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าคุณไปห้ามนำเข้าปืนที่ถูกกฎหมายเนี่ยปืนเถื่อนมันจะยิ่งมากขึ้นป่ะ

ความต้องการปืนเถื่อนมันจะยิ่งมากขึ้นหรือเปล่า?
คือถ้าดูจากดำริของท่านมธหนึ่งเนี่ยก็คือตั้งใจจะให้ออกใบอนุญาต
ให้กับผู้ที่จะขอใบอนุญาตใหม่เนี่ยยาก ขึ้น อ่า
นั่นแหละ แม่แล้วว่าปืนเถื่อนมันจะมากขึ้นหรือ เปล่า หนึ่งเออ นั่น น่ะสิ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ
ไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เราอ่านได้อ่านข่าวกันเนี่ย

ปืนเถื่อนแบล็งกันดัดแปลง ไอ้ปืน
ไม่ใช่ปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วแบบนี้คือผมยกตัวอย่างคุณผู้ชม
มันเหมือนกับร้านอาหารร้านขายข้าวแกงอะ ครับ
ร้านขายข้าวแกงปรากฏว่าน้ำน้ำแข็งซื้อข้าวแกงมา
แล้วน้ำแข็งมาวางยาพิษให้ผมกินแล้วผมตายไปอย่างนี้
ปรากฏว่าปิดร้านขายข้าวแกงเหรอ?

เขาขายปืนเป็นวัตถุที่ดูอันตราย
ก็จริงแต่เขาค้าขายถูกกฎหมายนะ

เมื่อวาน ผมเห็นท่านให้สัมภาษณ์พูดดีอยู่นะ ค่ะ